กลายเป็นแบบว่ามีวัยรุ่นแล้วก็หลายคนเนี่ย

นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาม

แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเนี่ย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
จากผลกระทบของการแพร่ระบาดของติดโรคติดเชื้อ
ไวรัสโคโรนาสองพันสิบเก้าเนี่ย
ซึ่งเขาก็บอกว่านายกก็ สีหน้าไม่ได้ยิ้มแย้มเท่าไหร่อะ
ก็บอกว่าวันนี้เขารายงานเลยในช่วงท้ายก่อนจบการประชุม

เราจะทำตามสัญญาหรือเปล่านะ

ส่วนใหญ่เห็นไหมเมื่อก่อนนี้ก่อนเข้ารายการเราจะมีเพลงของนายกมาอะไรอย่างนี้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

เป็นเพลงของอาจารย์อ้อมสุนิสาสุขบุญสัง

อย่ายอมแพ้ ผมไม่มีแพ้ใครอยู่แล้ว

ประชาชนที่รักยิ่งของพวกเรานะครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีขอบคุณท่านรอง

วันนี้คือนายกไม่ได้ประชุมสดเนี่ยก็คือ video conference

การร้องฮัมฮัม ฮัมฮัมเพลงตามด้วย โอ้ร้องเพลงพี่อ้อมได้ด้วยอะ
ต้องฟังว่าท่านนายกร้องเกินเจ็ดคำหรือเปล่า ใครกล้าล่ะ ขออย่ายอมแพ้ไว้ถึง ร้องมัน

หรือคลิปมันมีอยู่แค่นั้น

เขาก็บอกว่าผมเนี่ยไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว
เพลงเป็นเรื่องของการให้กำลังใจทุกคนที่ร่วมทำงาน
ไม่แพ้ต่อปัญหาอุปสรรคเช่นเดียวกับนายกไม่เคยยอมแพ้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

คนละครึ่งหรือพูดถึงการผิดพลาดของโครงการต่าง
ตอนที่ประชาธิปัตย์เขาหาเสียงเนี่ย
หรือประชาธิปัตย์เขาจะมีจะไปไหนหรือเปล่า
เสถียรภาพของรัฐบาลจะไม่ไหวหรือเปล่า
ซึ่งนายกเขาก็บอกเลยว่าคาดว่าต้องการแสดงความชัดเจนให้ตัวเอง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

หลังจากที่ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
สสพยาวอดีตเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
ปล่อยคลิปครับเปิดใจ
หลังถูกขับออกจากพักพร้อมกับยี่สิบกว่าสอสอเนี่ย
คือคุณธรรมนัฐเขาจะสื่อสารผ่านโซเชียลหมดเลยสังเกตไหมครับ